เป็นเรื่องที่ คนก็พอคาดคิดอยู่แล้วล่ะ ว่า จะเร่งส่งศาลรัฐธรรมนูญ
แต่ว่าโดยปกติ สารรับแล้ววินิจฉัยเลยเนี่ยไม่เคยมี อืมครับ
มันต้องทิ้งช่วงเวลาแต่ว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
ถ้ามันเป็นรายการที่เรียกกันว่าหวยล็อก แล้วท่ามกลาง เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้
ถอยกลับไปหน่อยมีเรื่องว่า คุณพิธาจะผ่านหรือไม่ผ่านนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับบิ๊กตู่วางมือการเมือง
ทิ้งพรรครวมไทยสร้างชาติ ลั่นเก้าปีทำดีที่สุดแล้วนี่
ข่าวนี้พลวดพลาดขึ้นมาแล้วจะมีอะไรตามมา
ดูหัวข่าวนี้ ตัดจบ รัฐบาลเสียงข้างน้อย
วันถูกโยงทำพักรวมไทยสร้างชาติเสียหาย
อธิบายคำว่าตัดจบก็คือไม่อยากให้ถูกโยงไปว่า
จู่ๆขึ้นมาเดี๋ยวจะมีคนเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นคู่แข่งนายกในวันพรุ่งนี้
แล้วโยงกันไปว่าพอได้นายกแล้วจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ฉะนั้นประกาศวางมือซะเลย คือการตัดจบ
แล้วทันทีที่มีข่าวนี้ก็มีคำถามตามมาว่าเอ้า
แล้วพ้นจากบิ๊กตู่แล้วบิ๊กป้อมล่ะ
จะมีคนเสนอชื่อพรวดพลาดขึ้นมาแข่งในการโหวตนายกพรุ่งนี้ไหมล่ะ
เพราะว่าสูตรนี้ก็มีนักวิเคราะห์จินตนาการกันเยอะ
ล่าสุดมีคำตอบออกมายืนยันจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้ว
ร้อยเอกธรรมนัฏบอกว่าพรรคพลังประชารัฐมีจุดยืนชัดเจน
ไม่เสนอชื่อนายกโดยใช้เสียงข้างน้อยตั้งรัฐบาล
นี่ก็จบ แปลว่า พรุ่งนี้ ยังไงยังไงก็ไม่มีใครเสนอชื่อ
พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรแข่งกับคุณพิธาแน่นอน
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่า ข่าวที่เกี่ยวข้องกับการเมืองในบ้านเราเนี่ย
บางทีมันมโนกันมาก ข่าวเรื่องพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร
ที่มีคนจะเสนอชื่อแข่งเป็นคุณพิธาเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยครับ
แต่สุดท้ายก่อนเลือกนายกหนึ่งวัน ก็มีข่าวนี้
ของจริงก็ปรากฏออกมาตามเวลาที่สมควร
ข่งคุณพิธา ถูกตัดจบ ถัดมาถามว่ามีอะไรให้ลุ้นต่อ
หนึ่ง ถ้าโหวตครั้งแรกพิธาไม่ผ่าน จะโหวตซ้ำสองซ้ำสามได้ไหม
เอาถามว่าทำไมต้องลุ้น ก็ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ข่าวที่มีมาก็คือว่า
จะโหวตกันกี่ครั้งกี่รอบ ก็เป็นอำนาจของประธานสภา
รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้นี่ แล้วก่อนหน้านี้รองวิษณุเครืองามก็เคยออกมาบอกแบบนี้
แต่ว่า สวสิครับ สวพยายามจะอ้างข้อบังคับว่าเมื่อโหวตครั้งแรกแพ้แล้ว
ไม่ควรจะเอาชื่อเดิมมาโหวตครั้งที่สองอีก เหมือนกับเวลาโหวตญัตติโหวตกฎหมายทั่วไปเนี่ย
โหวตกันครั้งเดียวจบ ไม่ใช่เอามาโหวตซ้ำ
คนที่พูดเสียงดังหน่อยนี่สมชายแสวงการ
แม้ว่ารัฐธรรมนูญไม่มีข้อห้ามเรื่องการเสนอชื่อโหวตซ้ำสอง
แต่สวยังกังวลใจหากจะให้โหวตไปเรื่อยๆแล้วจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาหารือกัน
แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนี่ แปลว่าจะหาข้อสรุปกันต่อไปอีก
แต่ถ้าประธานวันนอร์ท่านยันว่าเฮ้ยมันเป็นอำนาจของประธาน
มันก็น่าจะจบตรงนั้น เพราะว่าเรื่องแบบนี้ มันเคยมีตัวอย่างมาแล้วนี่ครับ
บางประเทศเนี่ย เคยสร้างปรากฏการณ์เป็นสถิติไว้ว่าโหวตแล้วโหวตอีกสิบห้าครั้งครับ
ถึงจะได้นายกโหวตกันสิบห้าครั้ง ถัดมาเรื่องอะไรอีกต้องลุ้นนี่ก็ที่เป็นข่าวใหญ่
ต้องลุ้นกรกต เมื่อวานเนี่ยกรกตก็ประชุมกัน
ประชุมเสร็จประธานก็แถลงว่ายังไม่มีข้อสรุปว่าจะส่งให้ศาล วินิจฉัยคดีถือหุ้นไอทีวีของคุณพิธาไหม
ว่าขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ฝ่ายที่เชียร์คุณพิธาเขาก็โล่งใจ
ว่าเอาละเมื่อ ตัดสินใจยังไม่ส่งต้องพิจารณากันต่อ
ถ้าพิจารณากันต่อ สัปดาห์นี้ไม่น่าจะได้แล้ว
เพราะปกติกกทประชุมกันทุกวันจันทร์วันอังคาร
แต่จู่ มันเกิดรายการผีขยันเข้าสิงครับ
กรกตประชุมอีกวันนี้ครับ ประชุมแล้วก็มีมติออกมาสดสดร้อนๆครับ
ให้ส่งสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องของคุณพิธา
แน่นอนครับส่งไปวินิจฉัยวันนี้ถึงแม้ว่าที่ทำงานกกตกับที่ทำงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
จะอยู่ในอาคารเดียวกันที่ศูนย์ราชการแต่ว่าตามหลักแล้วเนี่ย
พอตัดสินใจยื่นไปกระบวนการก็คือจะต้องไปผ่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายสารบัญรับเรื่อง
มีการตรวจสอบแล้วส่งกรกตกรกตก็จะมอบหมายให้กรกตท่านใดท่านหนึ่ง
ไปดูรายละเอียดแล้วนำเสนอเสนอกกตใหญ่ ทำนำเสนอศาลแล้วก็นัดวัน วินิจฉัย
ที่ผ่านมาปกติก็ใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ครับ ที่จะนัดวินิจฉัย
แต่ว่าการส่งไปวันนี้ถึงศาลจะวินิจฉัยไม่ทัน หรือถ้าเกิดศาลเกิดวินิจฉัยขึ้นมาในวันนี้เอาเถอะ
เป็นอำนาจของท่าน ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่สมมุติว่าวินิจฉัยออกมาไม่ทันวันพรุ่งนี้
ที่เขาจะไม่เลือกคุณพิธาเขาจะอ้างว่านี่ไง
ก็มี เสียงติงเตือนมาจากคุณสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต ติงออกมาในทำนองว่า
ไม่อยากให้ กกต.ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ว่ากกต.ตอบแทนคนที่ตั้งท่านมา
นี่อาจารย์สมชัยพูด พวกท่านมาแล้วก็ก็ก็ไปแต่องค์กรยังอยู่
แล้วอาจารย์ก็บอกอย่างนี้ หน้าที่ของคนที่อยู่คือการรักษาภาพ และศักดิ์ศรีของหน่วยงาน
อย่าให้คนทั้งประเทศคิดว่าหน่วยงานนี้มีขึ้นมาเพื่อจัดการกับฝ่ายตรงกันข้ามกับคนที่ตั้งขึ้นมาเท่านั้น
นี่กกตเก่านะครับ กกตทั้งเจ็ดคนจะคิดยังไงก็ไม่รู้

แต่ผมเคยออกโรงเตือน ผมเคยบอกว่าในภาวะที่การเมืองไม่ปกติ
ในภาวะที่การเมืองมันเป็นแบบนี้ ในภาวะที่เขากำลังแย่งอำนาจกันเนี่ย
กกตคือกรรมการตัดสิน กรรมการต้องแม่นเดินให้ตรงต้องไม่เป๋
ต้องตรงไปตรงมาให้มากที่สุด
เพราะตอนที่ท่านเป็นกกกเนี่ย กกตทั้งหมดถูกฟ้อง
พลโทจารุพัฒน์ลาออกก่อนที่จะถูกฟ้อง ก็เหลือถูกฟ้องสี่คน
ก็เลยกลายเป็นที่มาว่ากกตกูเกือบตาย
ตายไปสอง อยู่ในระหว่างที่รอศาลตัดสินเนี่ยตายไปสองติดคุกไปสอง
รอดมาหนึ่งรอดมาหนึ่งคือพลโทจารุพัฒน์เลืองสุวรรณ
ที่ชิงลาออกไปก่อน มันเจอเพราะอะไรล่ะครับ
เจอเพราะว่าเดินไม่ตรง เดินไปตามแรงเป่าของผู้มีอำนาจ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงครับ กกตชุดนี้ก็เหลียวหลังไปดูอดีตไว้บ้างก็แล้วกัน
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ